ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านหนึ่งที่สงขลาหน่อยนะอยู่ริมถนนสายสงขลาระโนธที่อำเภอเมือง
ค่ะ เจ้าของร้านบอกว่าแหมผมก็เพิ่งเปิดร้านได้ไม่นาน
แต่มีลูกค้าประจำมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อสั่งเกาเหลา
เกาเหล่าเนื้อเนี่ยมาทุกวันแทบทุกวันนะเป็นคุณตาซาเล้ง
อ่าแกขี่ซาเล้งมานี่ฮะแล้วสั่งเกาเหลาเนี่ยทาน อืม
ชามหนึ่งแปดสิบบาทค่ะเห็นว่ามาบ่อยก็ชวนคุยถามโอ้
ตาเป็นยังไงล่ะรายลงรายได้เห็นขี่ซาเล้งมา
แกบอกแม่วันหนึ่งก็ได้สักสองสามร้อยแต่มันคุ้มค่ากับความอร่อย
เกาเหลาเนื้อเนี่ยชามละแปดสิบมันคุ้มค่ากับความอร่อย ค่ะ
นี่ฮะแต่เรื่องมันพีคตรงนี้ฮะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
บอกว่าเมื่อวานนี้นี่ร้านนี้นะฮะ ลั่นเนื้อตุ๋นอ่า
อ่านไม่ทัน เดี๋ยวจะโฆษณาร้านให้ซะหน่อยนี่ปกติขี่ซาเล้งอย่างนี้มา
แต่เมื่อวานนี้เนี่ยมีตำรวจนายหนึ่งขี่จักรยานยนต์ของตำรวจมา
มาสั่งเกาเหลาเนื้อเหมือนเดิม อ่ามีภาพไหมฮะ ค่ะ
ที่ตำรวจมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอะนี่อันนี้ปกติคุณตาซาเล้ง นี่ นี่
เห็นตำรวจเอ๊ะทำไมหน้าคุ้น หน้าเหมือนคุณตาซาเล้ง
เทียบไปเทียบมาเอ้าคนเดียวกัน เอาแล้วยังไงเนี่ย ค่ะ
ตำรวจปลอมตัวมาเป็นซาเล้งเหรอหรืออะไรยังไงนี่ฮะ
เรื่องราวก็เลยแบบโอ้มันเกิดอะไรขึ้น เราไปคุยกับทางเจ้าของร้านนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะเจ้าของร้านบอกว่าปกติเนี่ย
คุณตาซาเล้งมานั่งกินตรงนี้เลยตำรวจมาเนี่ย
เมื่อวานเนี้ยมามุมเดิมเหมือนเดิมหน้าเหมือนกันมากนะ
ก็เลยคุยกันก็อ้าวตกลงแล้วเนี่ยเป็นตำรวจฮะ
ถามว่าเอาแล้วไปขี่ซาเล้งทำไมนะผู้หมวดท่านเนี้ย
เป็นผู้หมวดด้วยนะตำรวจท่านเนี่ยบอกว่า
คือปกติแล้วเนี่ยพอนอกเวลางานนอกเวลาราชการเนี่ย
ก็จะขี่ซาเล้งไปทำงงทำงานช่วยเก็บขยะ
เก็บกวาดใบไม้ใบย่าตามถนนหนทางเกาะกลางถนน
หรือใครมีรับจ้างทั่วไปอะไรแกก็ไปทำ

ตา วันนี้ตา ได้เงินมาเท่าไหร่อะหาเนี่ย
ไปทำรับจ้างมาแกก็บอกผมซื่อแบบว่าเหมือนกับ
ไม่รู้อะไรไงบอกว่ายังไม่ได้ยังได้ไม่ถึงสามร้อยเลย
ผมก็เลยเอ๊ะโอ้โหกล้ากินเก่าเหล่าชาติแล้ว
แปดสิบ มัน
แปลกผมก็เลยขอถ่ายรูปแกเอาไว้บอกตาผมขอถ่ายรูป
ตาหน่อยนะเก็บไว้เป็นเก็บไว้เป็นที่ระลึก นั่นคือเจอกัน ครั้งแรก
นี่เจ้าของร้านนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันครับวันนี้เราได้เจอแล้วนะฮะ
ตำรวจนายนี้ชื่อร้านอะไรนะ ร้านมาแล้วค่ะ
ลั่นเนื้อตุ๋นปลาเด้ง อ๋อ ลั่นเนื้อตุ๋นปลาเด้ง ค่ะ
แค่อ่านชื่อก็อยากกินแล้ว ท่านผู้ชมครับตำรวจนายนี้นะฮะ
คือร้อยตำรวจโทอัธโรธสุขใสนะครับท่านเป็นรองสารวัตรจราจร
สพเมืองสงขลาอายุห้าสิบเจ็ดปีนี่ฮะ
แต่วันนี้เราเจอเนี่ยเหมือนเดิมฮะเสื้อกางเกงรองเท้า
และรถซาเล้ง เจอที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ
หมวดอัธโรธเนี่ยบอกว่าปกติชอบกินเนื้อวัวอยู่แล้ว
เหลาเนื้อวัวร้านนี้อร่อยถูกปากมากก็ชอบมากินช่วงเที่ยง
วันก่อนเนี่ยเข้าเวรก็เลยใส่เครื่องแบบมากิน
เจ้าของร้านก็เลยแบบอุ้ยทำไมหน้าเหมือนกันเลยตกลงแล้วก็คนเดียวกันนั่นแหละ
ทีนี้ถามว่าทำไมต้องขี่ซาเล้งหรือว่ามากินก๋วยเตี๋ยวด้วยชุดนี้
หมวดอัธโรธบอกว่าปกติเป็นคนชอบออกกำลังกาย
เวลาหลังเลิกงานนะวันหยุดไม่ได้เข้าเวร
ก็จะหาอะไรทำแต่งตัวแบบนี้ขี่ซาเล้งเป็นจิตอาสา
ไปตัดย่าบนเกาะกลางถนนนู่นนี่นั่นนะออกกำลังกาย
เพื่อความเป็นระเบียบสวยงามของพื้นที่เวลาไปเจออะไรพวกนี้
ก็จะทำประโยชน์ให้กับสังคมอยู่เรื่อยอ่า

เจ้าของร้านเขาถามก็เลยบอกรับจ้างได้เท่าไหร่เลย
ก็เลยบอกอ่าวันละสองร้อยสามร้อย
ที่มามากินร้านครั้งแรกนะครับ
คือแต่งตัวแบบนี้เลยใช่ไหมครับครับ
เรามาปกติไหมหรือว่าเรา

คือมุมบวชฟรี อืม
แล้วเจ้าของร้านตกใจไหม ตกใจวิ่ง ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเราใกล้จะเกษียณควรจะ ควรทำประโยชน์ แต่สังคม
ท่านไม่ได้ปลอมตัวอะไรมานะฮะ

เวลาแบบนอกเวลาราชการอะไรแบบนี้เนอะ

บอกว่าที่ไปชวนคุยไปถามก็เป็นห่วงก๋วยเตี๋ยวชามละตั้งแปด

กังวลเป็นห่วงไงเห็นขี่ซาเล้งมา